ที่เราได้เห็นเสียงแบบนี้ได้ยินเสียงแบบนี้เรา
คิดอะไรครับ พี่ถอยนะพี่ถอยนะถอยนะถอยนะรถวิ่งผ่านนะ
ชน ใช่ อย่างอบตบางมันของเราเนี่ยก็จะมีโรงเรียนผู้สูงอายุด้วย ในคุณ

ก็คิดว่า ในวันนี้เป็นวัน
ทีนี้เป็นนโยบายของนายก
ว่าจะอยู่กับ
ถ้าพวกเราไม่สืบสาน ทีวีต่างๆเนี่ยก็จะมี
งานเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ออกทีวีโน่นนี่นั่นแต่ก็ไม่ได้ข้อเท็จจริง บรรพบุรุษของเราได้ร่วมกันรังสรรค์สร้างสรรค์เอาไว้
ผีถึงจะมาเนี่ย เอ่อรู้สึกผีจะไปหาสื่อมวลชนนะ ครับผม โดยเฉพาะพี่หน่อยนะโดยเฉพาะทีมงานเอ่อหนังสือพิมพ์พิทักษ์ชนนะพี่เบียร์ครับ
การผ้าป่าของพี่น้องประชาชน ที่ร่วมกันจัดงานขึ้นมานั่นเอง
นุรักษ์และสืบทอด เจตนารมณ์ของ พี่พี่น้องชาวตำบลจังหวัดสิงห์
ดีนะครับให้สืบต่อไปเพื่อลูกเพื่อหลานครับ ครับ
ต่อไปขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกราบพระพร้อมๆกันนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ
ความหมายก็คือต้องการที่จะให้ นึกถึงคุณงามความดี ของผู้ที่ล่วงลับไป พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติทั้งหลาย สมัยพุทธกาลสมเด็จ พระสัง
มาสัมพุทธเจ้าได้อนุญาตให้พระสงฆ์ได้
แสวงหา ผ้าจีวรในป่าช้านะครับ มีการรับ เฮ้ย ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง อ่าเราไปรู้ผีเฮ้ยไอ้หับตกใจ
เออ
นี่ครับ บริการ เดี๋ยว